มีใครกำลังมองหาสถานที่คลายร้อนกันอยู่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้นี่อากาศนี่ร้อนทะลุสี่สิบองศากันแทบทุกพื้นที่คุณหาอยู่ใช่ไหม
อยากเล่นน้ำแล้ว ใช่แล้วยิ่งช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมอะค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องหาแล้วแหละว่าไปที่ไหนดี
วันนี้พามาแนะนำหน่อยสองจังหวัดนะคะขอนแก่นกับที่สุโขทัยครับ
ไปดูที่ขอนแก่นกันก่อนค่ะวันหยุดและเด็กก็ปิดเทอมแบบนี้
มองหากันอยู่ว่าไปเล่นน้ำที่ไหนดีนี่เลยจุดยอดฮิตนะคะ
คัดมาให้สามที่เน้นๆเลย ที่แรกค่ะ พัทยาสองนะคะ
หรือว่าทะเลสาบหลังเขื่อนอุบลรัฐในอำเภออุบลรัฐนะคะ แล้วก็มีที่เขื่อนหนองหวายในอำเภอน้ำพอง
แล้วก็ตามคลองส่งน้ำของชนรับประทานด้วยเพราะว่าสามจุดนี้เนี่ย
มันอยู่ใกล้กับตัวเมืองอะค่ะขับรถแป๊บเดียวสามสิบนาทีก็ถึงแล้ว
แต่เมื่อกี้นี้เห็นไหมเมื่อกี้น้องกระโดดน้ำไปเนี่ยมีใส่เสื้อชูชีพด้วย
เด็กเด็กเล่นก็มีห่วงยางอันนี้ดีนะคะเพราะว่าไม่ว่าน้ำจะตื้นหรือน้ำจะลึกเนี่ย
ยังไงต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ บรรยากาศก็บอกว่าคึกคักคนไปเที่ยวกันแน่นขนาดเลย
กะว่าสงกรานนี้เนี่ยคนน่าจะมาเยอะแน่ๆเลยนะคะน่าจะเยอะกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วย
เพราะว่าจัดกันเต็มสตรีมจริงๆสำหรับสงกรานต์ปีนี้ ไปดูที่จังหวัดสุโขทัยกันหน่อยค่ะ
เขาบอกไม่น้อยหน้าขอนแก่นเลยนะเพราะนายกอบจสุโขทัยพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เปิดพื้นที่หาดสะพานมิตรภาพที่ตำบลป่างิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยมาเป็นจุดคลายร้อนให้กับประชาชน
พ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มกันเต็มไปหมดเลย

ผู้ปกครองก็นั่งดื่มนั่งทานอาหารกันอยู่ตามโต๊ะ
สอดส่องดูแลลูกหลานกันไปด้วยคอยดูแลกันไว้นะคะ
บรรยากาศเขาบอกว่าคึกคักทุกพื้นที่จริง
เพราะฉะนั้นสงกรานถ้ารู้สึกว่าไม่ได้อยากไปนั่งรถสาดน้ำ
แวะมาคลายร้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ
เขาเปิดให้เล่นน้ำไปจนถึงบ่ายวันที่ สิบหก เมษายนเลยทีเดียว
ย้ำอีกครั้งความปลอดภัยมาอันดับแรกนะคะ
ห่วงยงห่วงยางหรือว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนพยุงแขนที่มันสวมแขนได้สำหรับเด็กเล็ก

ครับผมเห็นแล้วอิจฉาเลยนะครับช่วงนี้ครับ